ท่านผู้ชมครับที่จังหวัดชายภูมินะครับ
ชาวบ้านต้องไปช่วยกันนะฮะเพราะว่ามีพระรูปหนึ่งนะ
แกก็อายุหกสิบเอ็ดแล้วนะหลวงพ่อเนี่ย
แกตกรถสำล้อนะตกร่วงลงไปอยู่ที่กลางถนน ค่ะ
คนก็เป็นห่วงรีบไปช่วยกันพอเข้าไปถึงใกล้ใกล้เนี่ย
โอ้โหแกพูดจาไม่รู้เรื่อง
กลิ่นเหล้านี่คล้าคลุ้งไปหมดนะฮะ
มาหมดหลวงพ่อ ฮะ ตัดเอ้ย ตัดไปแล้วอ่าฮะเจ้าอยู่วัดไหน ไม่รู้เรื่องแล้ว เรื่องเรื่อง หลาน หลานหลานหลานหลาน หลานมันจะไอ้ ยังว่าไม่รู้เรื่อง นะ ไม่รู้ ไป อ่า นะ เอาที่วันนี้ เดี๋ยวว่าแผล

คือเห็นภาพตอนแรกที่พระร่วงตกลงไป

พอมาใกล้นี่พูดจ้าไม่รู้เรื่อง

เกรงใจพระยาอะไรหรือเปล่าไปกินยาอะไรมาหรือเปล่า

พี่ก็บอกอ๋อไม่ต้องถามแล้วทีนี้นะคงไม่ต้องถามแล้วล่ะ
ที่กำนันถามเนี่ยเพราะว่าเมาฮะ
ท่านผู้ชมครับพระรูปนี้ตกลงมาจากสำล้อเครื่องนะฮะ
ที่ริมถนนสายบ้านนวลทองอำเภอกเกษตรสมบูรณ์
ที่ตำบลโนนทองนะฮะจังหวัดชายภูมินี่ครับ
คือทีแรกชาวบ้านเห็นนี่ก็รีบแจ้งกำนันตะบนโนนทองให้มาดูกัน
แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมามาถึงก็เท่านั้นแหละ
พระก็พูดจ้าไม่รู้เรื่องสุดท้ายต้องนำไปโรงพยาบาลก่อนนะครับ
เจ็บเล็กน้อยนะฮะไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับ
คนขับสำล้อบอกว่า รับพระมานะฮะพระรูปนี้ชื่อพระ บุญสมจันทสโลนะครับ
อายุหกสิบเอ็ดปีวัดรับมาจากวัดขามป้อมที่ตำบลกุฎเลาะนะในเกษตรสมบูรณ์นี่แหละ
แกบอกว่าแกจะไปบ้านญาตินะฮะ พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
ไม่รู้เหมือนกันว่าหลวงพ่อเนี่ยร่วงตกจากรถตอนไหน
เพราะว่าตอนนั้นก็มัวแต่ดูเส้นทางนะครับพอไปถึงจุดหมายปลายทางตอนนั้นเนี่ย
คือ พี่แกบอกว่าจากวัดไปบ้านญาติก็ไม่กี่กิโลนะ แต่พอไปถึงบ้านญาติของพระแกเนี่ย
ไม่เห็นพระบนรถแล้วค่ะ นี่ฮะก็เลยย้อนมาดูอีกที
หลวงพ่อตกลงไปตั้งแต่เมื่อไหร่พระร่วงไปซะแล้ว
นี่คนขับสำล้อหันไปตกใจพระหายไปไหน
พระร่วงอยู่นี่ฮะ แกร่วงอยู่แล้วแกก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ โอ้โห
เมาอยู่นะสุดท้ายเมาจริงนะครับสอบกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ล่าสุดครับท่านผู้ชมครับเอาดูภาพล่าสุดหน่อย
นะพอไปโรงพยาบาลแล้วไม่ได้เจ็บอะไรมากเนี่ย
พากลับมาที่วัดวัดขามป้อม ท่านเจ้าวาดบอกเอางี้นะ
พระหลวงพ่อไม่ต้องพูดอะไรมากศึกเลย
ศึกเลยแล้วกัน ท่านก็ยอมศึกนะฮะ
ตอนนี้เป็นอดีตพระไปแล้วศึกเรียบร้อย

ถ้าอย่างนี้ยังอดเหล้าอดยาอะไรไม่น่าจะศึกเถอะ
ถ้ายังรักจะดื่มเหล้าก็ไม่ต้องเป็นพระหรอกนะคะ